เล็บของมันนะคะน่าจะไปโดนตรงรางอะค

ถึงได้หันไปเห็นว่าเป็นตัวเงินตัวทอง

กลัวมากกลัวมากๆเลยนะ
แบบคงวิ่งหนีอะ แต่ในตอนเนี้ยมันไม่ใช่อะก็วิ่งก็คือไล่ไล่เหมือน
มันก็จะตกใจละมันก็น่าจะตกใจละมัน
ตอนที่เกิดเหตุก็คือกำลังล้างจานอยู่

ตอนที่เกิดเหตุก็คือกำลังล้างจานอยู่ก็คื
แต่ในในในวิดีโออะจะไม่เห็นแม่กำลังล้างจาน
แต่ก็คืออยู่ใกล้ๆน้องแหละ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นซิงค์ล้างจาน แม่หันหลังล้างจานอยู่
และน้องก็คือจะนอนเล่นอยู่ที่เสื่อค่ะ แล้วก็ระหว่าง
เขาก็เล่นของเขาไปนั่นแหละเราก็อยู่ใกล้ๆเราก็คอย คอยหัน
มองด้วยว่าเขายังเล่นอยู่ตรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ใกล้
ไม่ได้ทิ้งสายตาไปไหน

ตัวเงินตัวทองอะน่าจะมาอยู่ตรงบริเวณ

เล็บของมันนะคะน่าจะไปโดน

ถึงได้หันไปเห็นว่าเป็นตัวเงินตัวทอง ตวาดมันมันก็น่าจะตกใจแหละมันก็ คลานออกไป

เพราะว่ากลัวว่ามันจะย้อนย้อนกลับมา

อยากออกไปทางหาทางออกไปหลังบ้านอะ

คือณตอนที่ตัวเงินตัวทองเข้ามา

นะน้องน่าจะไม่เห็นเพราะว่า
เขาเล่นเก้าอี้อะมันจะมีเก้าอี้สีฟ้า
ในคลิปอะค่ะที่เขาบังหน้าเขาอยู่

แต่เขาจะมาเห็นตอนที่

เวลามีใครมาถามเขาว่าไหนจระเข้จะเรียกกันจระเข้จระเข้เนี่ย
เข้เพราะว่าตัวเงินตัวทองเขาอาจจะแบบไม่แบบเหมือน
แบบนี้จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะเราก็ คือคือถามว่ามันมีไหมมันมีอยู่แล้ว
ตัวเงินตัวทองก็คืออยู่หลังบ้านเรา แต่เราก็ไม่คิดว่ามันมันจะเข้ามาในบ้านเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่ได้ป้องกันอะไรเลย ก็คือหลังจากนี้ก็คือ บริเวณหน้าบ้านก็คืออาจจะมีที่กั้นมีรั้วค่ะ
ป้องกันไว้เพื่อไม่ให้มันเข้ามาจู่โจมเราแบบนี้ได้หรือ หรือว่าบางทีเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแม่ก็จะพยายามปิดประตูไว้
เผื่อเวลามันจะเข้ามา ในเวลาที่เราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะได้กันได้บางส่วนไม่ไม่ให้มันมาซุกตามใต้ตู้หรือใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลักๆเลยก็คือถ้าเรามีเด็กก็คือต้องไม่คลาดสายตาเรา อืม ก็คือต้องใกล้ชิดเขาไม่ไม่ก็คือไม่ต้องไม่ละสายตาจากเด็กกับน้องบางทีมันก็อันตรายมันอยู่รอบด้านนะคะ บอก